ไปดูการบุกจับมือปืนอันดับหนึ่งของภาคเก้ากันหน่อยนะคะ
ตำรวจกองปราบเข้าไปบุกจับเสือเต้า
ซึ่งเป็นมือปืนอันดับหนึ่งมีหมายจับติดตัวเนี่ยเจ็ดหมายด้วยกันนะคะ
ซึ่งหมายที่หนักที่สุดก็คือการยิงถล่มกำนันดัง
จนเสียชีวิตพร้อมกับสมุนอีกสองคนเมื่อสี่ปีก่อนค่ะ
เนี่ยค่ะเมื่อสักครู่ทางเจ้าหน้าที่เขาก็ตรวจเช็คชื่อว่า
ใช่ชาญชัยบริสุทธิ์หรือเปล่า
เพราะว่าชื่อชาญชัยบริสุทธิ์เนี่ยเขารู้จักกันในอีกชื่อนึงก็คือเสือเต้าค่ะ
เป็นมือปืนวัยสามสิบเจ็ดปีมือปืนอันดับหนึ่ง
ตามบัญชีดำของกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้าก็คือโซนภาคใต้นั่นแหละ
แล้วก็อยู่ในบัญชีมือปืนระดับประเทศของสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะคะ
พร้อมอาวุธครบมือบุกเข้าจับได้
ภายในรีสอร์ทแห่งหนึ่งในตำบลม่วงงาม
อำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลาค่ะ

รู้มาว่าเสือเต้าเข้าไปพักในรีสอร์ทแห่งนี้

ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยใช้ทรโขงประกาศ
เสือเต้ายอมมอบตัวแต่โดยดีก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยประกาศจะสู้ตาย
ถ้าหากถูกตำรวจเข้าปิดล้อมจับกลุ่ม

เสือเต้าก็ยอมเปิดประตูห้องพักออกมา
มอบตัวกับเจ้าหน้าที่โดยไม่ต่อสู้หรือขัดขืน

แต่พบว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดนะคะ
แต่ว่าก็เจอกระสุนปืนขนาดจุดสาม
มีโทรศัพท์มือถือที่ถูกทำลายทิ้งไว้ในห้องพัก

พร้อมรถจักรยานยนต์อีกหนึ่งคัน
ตำรวจก็ควบคุมตัวไปสอบสวนที่ศูนย์ประสานงาน
ตำรวจกองปราบรามจังหวัดสงขลาค่ะ

ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงปี สองพันห้า

ในคดีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

และพกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
ซึ่งคดีที่อุกอาจที่สุดก็คือคดีที่

ใช้อาวุธสงครามยิงถล่มนายสิทธิชัยชุมอิน
กำนันตำบลวัดจันทร์ในอำเภอสถิงพระจนเสียชีวิต
พร้อมกับนายประสิทธิ์ลิ่มจู้สารวัตรกำนันลูกน้องคนสนิท
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กลางวันแสกๆค่ะ
ยิงที่ถนนสายสงขลาระโนดนะคะ

กระทั่งถูกตำรวจกองปราบปรามบุกจับได้ภายในรีสอร์ทครั้งนี้แหละค่ะ